กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากบนครับ
ที่มีคุณสุพัฒนพงศ์พันธ์มีชาวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะฮะ
แล้วก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจด้วย
ขึ้นบาทหนึ่งครับ น้ำมันดีเซลขึ้นบาทหนึ่งครับ จะมีผลตั้งแต่ สิบสี่ มิถุนายนเป็นต้นไป ค่ะ มาละ
ก็คือวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปฮะ ทางที่ประชุมเขาให้เหตุผลบอกว่า
สัปดาห์ที่ผ่านมานะราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในตลาดโลกมันยังผันยังผวนอยู่ยังสูงอยู่
การปรับราคาครั้งนี้ครับมันจะส่งผลให้ราคาขายปลีกดีเซลนะครับ
จากลิตรละ สามสิบสาม เก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เป็นลิตรละ สามสิบสี่ บาท เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ สตางค์ขึ้นบาทหนึ่งเต็มๆ
พรุ่งนี้ครับมีผลนะฮะซึ่งการปรับราคาครั้งนี้
จะทำให้ราคาขายเนี่ยจะไปแตะเพดานประกันราคาอยู่ที่ สามสิบห้า บาทครับ
สำหรับราคาที่ปรับเพิ่มนะครับเป็นผลมาจากการออกมาตรการคว่ำบาตรของสหภาพยุโรป
ที่ตกลงจะห้ามการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียนะครับ
รัสเซียนี่ถือว่าเป็นผู้ส่งออกน้ำมันลำดับที่สามที่สี่ของโลกนะฮะ
การเปิดประเทศของจีนด้วยนะครับปัจจัยต่างนี้ตลอด
จนปริมาณน้ำมันดิบคงคลังของสหรัฐอเมริกาลดลงกว่าหนึ่งล้านสองแสนบาร์เรลนะครับ
ย้ำว่าการปรับราคาเป็นการทยอยปรับขึ้น
เพื่อไม่ให้กระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนมากนักนะฮะ
คุณผู้ชมครับที่คุณกรจาติกาวนิษฐ์หัวหน้าพักกล้าออกมาโจมตีรัฐบาล
เกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหาราคาน้ำมันแพงเนี่ยนะ
ที่คุณกรณ์บอกว่า โอ้โห ก็ ไอ้ค่ากลั่นเนี่ย มันขยับจากเดิม สิบเท่า ในปี เดียวอะ แก้ไขอย่างไรนะครับวันนี้จะ มีทั้งข้อมูลข้อ เท็จจริงโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน ของ เรา ค่ะ
คุณกรณ์บอกว่าไอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของกำลังการผลิตน้ำมัน กลั่นของประเทศเราเนี่ยนะ
มันไปอยู่ในมือของบริษัทยักษ์ใหญ่รายหนึ่งซึ่งรัฐเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ
มองจากดาวอังคารก็รู้ว่า บริษัทอะไร นะฮะ โดยเฉพาะน้ำมันดีเซลและแก๊สแอล พี จี
เหตุใดจึงปล่อยให้ฟันกำไรขนาดนี้แล้วก็โยนไปถามคุณสุพัฒนพงศ์ว่าท่านจะนิ่งนอนใจเรื่องนี้เหรอ
วันนี้ประชุมกบนเสร็จครับ
นักข่าวไปถามโอ้โห ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านตอบด้วย
ด้วยเสียงหัวเราะครับก็คือท่านไม่ตอบเกี่ยวกับประเด็นนี้นะฮะ
นี่เป็นความเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับราคาน้ำมันดีเซลที่ขึ้นอีกหนึ่งบาทพรุ่งนี้
ยังไงวันนี้ก็ก่อนเข้าบ้านนะคะเติมน้ำมันไว้ซะก่อนค่ะ